คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ
แต่ยังไงครอบครัวก็เป็นครอบครัวจริง
จะพาไปดูภาพน่ารักของครอบครัวคนนี้เลยค่ะ
คนดีคนเดิมนะคะพี่เสกโลโซนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ต้องเคลมนิดนึงนะจ๊ะบอกนิดนึงว่าบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
เป็นการเจอกันของสองอดีตภรรยาทั้งพี่การวิพากรแล้วคุณแซนวิชประพาดาค่ะ
ที่คุณแซนวิชนะอุ้มลูกชายน้องลียองมาหาคุณพ่อด้วย
มาเป็นกำลังใจให้พี่เสกค่ะที่กลับมารับงานแสดงคอนเสิร์ตแบบเต็มตัวแล้วนะ
เขาประเดิมเล่นไปแล้วเมื่อคืนก่อนนะคะที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
พี่การวิพากรแล้วก็น้องเสือเนี่ยทำหน้าที่ผู้จัดการคนใหม่ที่เดินทางไปกับพี่เสกด้วยทุกที่เลยนะคะ
โดยคุณเสกโลโซค่ะจัดเต็มจนแฟนคลับหายคิดถึงเลยนะ
แล้วก็การดูแลความปลอดภัยบริการโอ๊ยคุณค่ะยังแน่นเหมือนเดิมค่ะ
โดยพี่เสกนะคะฝากขอบคุณแฟนที่มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะก็จะมีงานคอนเสิร์ตโชว์ตัวแบบนี้ยาวไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะ
ความสัมพันธ์แบบนี้ก็น่ารักดีนะคะพิเศษจะได้มีกำลังใจเยอะไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ
จากครอบครัวจากลูกชายด้วยหลายคนรอบตัวเนี่ยพร้อมเป็นกำลังใจให้พี่เสกนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้ก็เรียกว่ากำลังไปได้สวยเลยทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องส่วนตัวนะคะพี่เสกค่ะเป็นกำลังใจให้กับพี่เสกอีกหนึ่งแรงค่ะ